พาคุณผู้ชมไปที่อำเภอไทยเจริญจังหวัดยะโสธรนะคะ
คือก่อนหน้านี้ตั้งแต่ปีหกสองแล้วค่ะสองผัวเมียคู่หนึ่งเนี่ยเขาถูก
ตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งได้เงินมาสิบสองล้านบาทปรากฏว่าบ้านเขาเนี่ยถูกเจ้าบ่าวป้ายแดง
ย่องขึ้นไปงัดแล้วก็ขโมยทรัพย์สินมาได้หลายรายการที่สุดแล้วนะคะ
ตำรวจโรงพักไทยเจริญค่ะสามารถตามไปรวบตัวมาได้นะคะ
แล้วจะบอกว่าเพิ่งแต่งงาน สิบเจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา ไปก่อเหตุย่องขึ้นบ้านสองผัวเมียค่ะ
ไปเอาทรัพย์สินเข้ามาหลายรายการนะคะเนี่ยแสบมากเลย
ก่อเหตุวันที่สิบเก้าตุลาคมที่ผ่านมาค่ะตำรวจโรงพักไทยเจริญนะคะ
สามารถจับกลุ่มเจ้าบ่าวป้ายแดงคนนี้ได้ชื่อว่านายนิสิตไตรภูมิอายุยี่สิบสามปีนะคะ
ผู้ต้องหารักทรัพย์จุดที่ไปรวบตัวมาได้เนี่ย
คือบ้านเลขที่สิบเอ็ดหมู่หนึ่งตำบลส้มผออำเภอไทยเจริญยะโสธร
เป็นบ้านของผู้เสียหายคือนายทองอ่อนอนุกูลประชาอายุห้าสิบสี่ปี
และนางหมุดอนุกูลประชาอายุห้าสิบสามปีสองผัวเมียที่เขาถูก
ลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งงวดประจำวันที่สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสอง
ได้เงินมาสิบสองล้านบาทนะคะทีนี้ต้นเรื่องต้องย้อนกลับไปค่ะ
สิบเก้าตุลาคมที่ผ่านมาตำรวจโรงพักไทยเจริญเนี่ย
ได้รับแจ้งบอกว่ามีคนร้ายเข้าไปลักทรัพย์สินในบ้านของผู้เสียหายหลายรายการ

เงินสดจำนวนหนึ่งสมุดบัญชีเงินฝากธนาคาร
ธนบัตรรัฐบาลห้าเล่มโฉนดที่ดินสองใบ
เนื้อที่เก้าไร่แล้วก็เจ็ดไร่
แล้วนายคนนี้นายนิสิตเนี่ยได้นำบัตรประจำตัวประชาชนของนางหมุดผู้เสียหายไปด้วย

จากนั้นค่ะนี่บอกเลยละกัน
เอาบัตรประจำตัวประชาชนของนางหมุดกับ สมุดบัญชีธนาคารไปที่ธนาคารค่ะ
ไปเบิกเงินเอ้าเป็นผู้ชายไปเบิกได้ไงอะ นั่นอะสิ
เอาแม่ของตัวเองค่ะไปปลอมเป็นนางหมุด
เบิกเงินมานะคะได้ไปสองล้านเก้าแสนบาท

ปิดบัญชีเลยค่ะพี่เบิร์ตปิดบัญชีเลยนะคะ
ทีนี้จากการสอบถามพยานคนที่อยู่ในชุมชนเนี่ยนะคะ

มาจอดทำทีลับหล่ออยู่ที่บริเวณป่าละเมาะใกล้หมู่บ้าน
ตำรวจเนี่ยไปตรวจสอบพบว่ารถคันดังกล่าวเนี่ย
เป็นของนายนิสิตซึ่งมีอาชีพเป็นช่างไฟ
ช่างไฟฟ้าที่ตระเวนไปซ่อมไฟตามบ้านเนี่ยนะคะ
จะเข้าพิธีวิวากับนางสาวดานามสมมุติอายุสิบเก้าปี
ชาวจังหวัดร้อยเอ็ดเมื่อวันที่สิบเจ็ดตุลาคม
ตำรวจตามไปที่บ้านฝ่ายเจ้าสาวเลยค่ะ
รวบตัวได้นะคะที่จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ

ตอนแรกนายนิสิตให้การปฏิเสธนะคะบอกว่าไม่รู้ไม่เห็นผมไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องที่เกิดขึ้น
ตำรวจบอกอ่างั้นไม่เป็นไรเอากระเป๋ามาดูสิกระเป๋าสะพายอะ
นั่นแหละค่ะ คาตาเลยมีอะไรบ้าง หลักฐานเพียบ
สมุดบัญชีธนาคารบัตรประจำตัวของคุณหมุดผู้เสียหาย
ตำรวจก็เลยควบคุมตัวมาสอบปากคำในท้องที่ที่เกิดเหตุก็คือ
โรงพักไทยเจริญที่ยโสธรนะคะพร้อมกับนำตัวนางวันเพ็ญอายุหกสิบปี
แม่ของนายนิสิตซวยด้วยค่ะ นะ พาไปค่ะไปสอบปากคำด้วยนะคะ
ช่วงที่ตำรวจควบคุมตัวนายนิสิตเนี่ยโอ้โหแฟนสาวเนี่ยปล่อยโฮเลยนะคะ
เพิ่งแต่งฮะ เพิ่งแต่งเองแต่งสิบเจ็ดมาก่อเหตุสิบเก้า
สินสอดที่ไปแต่งเขานี่ขโมยมาใช่ไหม แต่งก่อนใช่ไหมไม่เอ่อแต่งก่อน
แต่งก่อนค่ะล่าสุดตำรวจนะคะสามารถติดตามทรัพย์สินที่นายนิสิตขโมยไปเนี่ย
กลับคืนมาได้เกือบหมดแล้วนะคะขาดหายไปไม่กี่หมื่น
มีอะไรบ้างล่ะที่ตามมาได้นะเงินที่ไปมัดจำรถ
ปิ๊กอัพอีซูซุสี่แสนสามหมื่นบาทเงินที่ให้แม่ไปหนึ่งแสนสี่หมื่นบาท
คอทองคำหนักสองบาทเงินสินสอดให้กับแม่เจ้าสาวไปอีก สองแสนเก้าหมื่นสี่พันหนึ่งร้อย บาท
สร้อยคอทองคำ ให้เจ้าสาวไปสองบาทนะคะแล้วก็ นายนิสิตยังนำเงินให้กับเจ้าสาวไปเปิดบัญชีใหม่อีกหนึ่งล้านเก้าแสนบาทด้วยนะคะ
เงินที่ไปให้บรรดายาดเอามาคืนหมดแล้วตอนนี้ขาดไม่กี่หมื่นนะคะ
ทีนี้ประเด็นอยู่ตรงนี้อีกหนึ่งประเด็นนะ ทางธนาคารกรุงไทยหลังทราบเรื่องได้ขอเจรจากับผู้เสียหายแล้ว

นี่ไงคุณผู้ชมแสดงความเห็นเข้ามาบอกว่า
ไปเบิกเงินเนี่ยไม่มองหน้ากันบ้างเลยเหรอ?

ธนาคารบอกว่าพร้อมที่จะชดใช้ค่าเสียหายไปนะคะ
คำถามคือเข้าใจว่าคุณชดใช้ให้
แต่ว่าถ้าเกิดว่าคือถ้าตำรวจทำงานช้า
ไม่รู้เมื่อไหร่จะตามจับตัวมาได้เนี่ย

ไหนจะหน้าคนไม่ตรงไหนจะลายเซ็นอีกอะไรแบบนี้